นี้นะคะข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะคะก็คือวันเสาร์ได้นำเสนอเกี่ยวกับการสร้างอาชีพให้กับน้องๆที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะค่ะ
แต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านเกิดดิฉันเองนะคะพาไปเบิงที่อุบลราชธานี

พาไปดูความสามารถของน้องๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเจ็ด เด้อค่ะ

นี่คือการแสดงโปงลางผสมผสานลำเพลิน ศิลปะพื้นบ้านอีสาน ที่น้องๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเจ็ด

อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ได้ฝึกซ้อมแสดงกิจกรรมภายในโรงเรียน และชุมชนใกล้เคียง ซึ่งนอกจากได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้ว การแสดงแต่ละครั้งยังช่วยให้เด็กๆมีรายได้ทำให้นักเรียนเหล่านี้มีความภาคภูมิใจในการรักษาวัฒนธรรมอีสานโปงลาง
สิ่งที่หนูภาคภูมิใจที่สุดก็คือ การที่หนูได้รักษาวัฒนธรรมอีสานค่ะ นั่นก็คือการแสดงวงโปงลางค่ะ ต้องขอบคุณมูลนิธิไทยรัฐนะคะ ที่ทำให้พวกหนู พวกเราทุกคนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเจ็ด นิคมสร้างตนเองหนึ่งแห่งนี้ ได้มีโอกาสเหมือนเด็กในเมืองค่ะ
นันนิชาโชติรัตน์ครูผู้ฝึกสอนโปงลางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเจ็ด นิคมสร้างตนเองกล่าวว่า วงโปงลางของโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริม การเรียนการสอนตามกรอบกลยุทธ์ ด้านความเป็นไทยในโครงการดนตรีนาฏศิลป์เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมของภาคอีสาน และปลูกฝังให้นักเรียนรักความเป็นไทย
รักในถิ่นฐานสืบทอดวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษได้สร้างให้คงอยู่ ชั่วลูกชั่วหลาน ที่สำคัญนักเรียนได้มีประสบการณ์กล้าออกงานแสดง และเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านไปได้

ได้รับยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
เด็กๆเหล่านี้พร้อมสานต่อปณิธานของท่าน
ด้วยการเป็นคนดีคนเก่งของสังคม
เรานักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ขอขอบคุณท่านกำพลวัชรพลเป็นอย่างสูงค่ะ
ที่สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในชนบท เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสทัดเทียมในเรื่องของการศึกษาค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน โอ้ยไปแต่ออนซ่อนค่ะสาวหมอลำเอ่ย